พาไปกินอาหารป่าแต่ไม่ต้องเข้าป่าแล้วราคาก็จับต้องได้สบายกระเป๋าด้วยนะคะ
ร้านนี้เนี่ยขายดิบขายดีรสชาติอร่อยขายมานานกว่าสิบห้าปีแล้วคุณผู้ชม
นี่สุดยอดกำลังผัดเร่งปรุงกันอยู่นี่แหละค่ะ
สำหรับอาหารป่าร้านผู้ใหญ่นึกที่เปิดขายในตลาดร้อนสตาร์หลังโลตัสเมืองระยองนะคะ
ร้านแกงป่าสุดดั้งเดิมที่ใครๆแถวนั้นเห็นแล้วก็ต้องลิ้มลองความรสชาติจัดจ้านของเขาเนี่ย
ก็ทำกันมาสดร้อนเลยแล้วหน้าร้านก็มีอาหารป่าแบบนี้ให้เลือกกว่ายี่สิบอย่างคุณ
ละลานตามากเยอะมากไม่รู้จะทานอะไรก่อนหลังดีล่ะคุณค่ะ
เจ้าของร้านแกงป่าผู้ใหญ่นึกเนี่ยนะคะก็คือนายสมนึกปิ่นบัวอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
เปิดเผยว่าทำแกงป่าขายมานานสิบห้าปีแล้วค่ะอาหารป่าแบบนี้เนี่ยนะคะ
วัตถุดิบที่นำมาขายก็จะมีหมูป่ากวาง หมูป่ากวางฉลาม ใช่หมูป่ากวางฉลามไข่ปลาสลิด อืม มีหมูป่ามี หมูป่ากวางฉลาม
หรือแบบธรรมดาก็จะมีหมูไก่อะไรธรรมดาอย่างนี้ก็มีเหมือนกันอาหารป่าก็มีเหมือนกัน
แต่ที่ขายดีที่สุดก็คือแกงป่าเป็ด ใช่แกงป่าเป็ดเนี่ยทำออกมาขายแทบไม่ทันเลยนะคะ แกงป่าเป็ด
และแต่ละวันขายได้วันหนึ่งเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาท คุณที่ สามถึงสี่หมื่น บาทเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาขายแพงนะ
เขาขายถูกมากเพราะว่าขาย สี่สิบห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ใช่ค่ะก็คือเน้นให้ผู้บริโภคได้ทานอิ่มอร่อย ปกติทั่วไป
ราคาเบาสบายกระเป๋าด้วยนอกจากนี้ทางร้านยังรับไปออกร้านในงานต่างด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ต้องการจะสั่งแกงป่ารสเด็ดอาหารป่าแบบนี้ของผู้ใหญ่นึกไปออกงานเลี้ยงต่างก็ติดต่อได้เลย
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะจ๊ะรับรองว่าแซ่บจี๊ดโดนใจคนรักอาหารป่าแน่นอน
โอ้โหอาหารป่าแบบนี้นะได้ข้าวสวยร้อนหน่อยนะแล้วก็มีไข่ดงไข่ดาวหรือไข่เจียวก็ได้เสิร์ฟมาด้วย
แกงป่าเป็ด